ทีนี้มาดูประเด็นร้อนทางการเมืองหลังจากที่มีการยุบพักอนาคตใหม่จากคดีเงินกู้เมื่อวานนี้
ก็มีหลายความเคลื่อนไหวที่ตามมาแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ
รวมถึงกรกตยืนยันว่าการยื่นเรื่องต่อสารรัฐธรรมนูญจนนำมาสู่การยุบพรรคไม่ใช่การกลั่นแกล้ง
ก็มีคำยืนยันจากนายฉัตรชัยจันทร์พรายศรีกรรมการการเลือกตั้งที่บอกว่าไม่ได้กลั่นแกล้งนะ
เป็นเพียงคนเสนอคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญตามกฎหมายและข้อเท็จจริงที่มาจากทางพรรคอนาคตใหม่เอง
ถ้ากระบวนการไม่ชอบด้วยกฎหมายศาลก็ต้องยกคำร้อง

เพราะเมื่อตรวจสอบพรรคอื่นที่กู้เงินแล้ว ก็ไม่มีพรรคไหนกู้เงินเกิน สิบ ล้านตามกฎหมายห้ามค่ะ
นอกจากนี้ยังมีความเห็นของบรรดาสสนะคะ
อย่างเช่น อดีตสสที่ถูกขับออกจากพรรคอนาคตใหม่นางสาวศรีนวลบุญลือที่ตอนนี้อยู่ภูมิใจไทยก็บอกว่า
ก็สงสารเอ็นดูอยากให้กำลังใจทุกคน
และเป็นความคิดของนายธนาธรที่บอกว่าสสที่ไปอยู่พรรคใหม่จะใช้สีประจำพรรคอะไรก็ได้แต่อย่าใช้สีนวล
นางสาวกวินาตาคีค่ะที่ขณะนี้สังกัดพรรคพลังท้องถิ่นไทยก็เชื่อว่าทุกคนยังอยู่ในความเสียใจและยังไม่ได้ชวนเข้าร่วมรัฐบาล
เพราะว่าไม่รู้ว่าชวนแล้วเนี่ยจะมาไหม
ส่วนกิจกรรมช่วงเย็นนี้ค่ะทางสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยเขาจัดกิจกรรมเป็นแฟลชม็อบร่วมกันจุดเทียนทวงคืนความยุติธรรมที่ลานปรีดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ
จะเริ่มช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนี้ค่ะ
บริเวณโดยรอบก็ต้องมีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบมาดูแลความสงบเรียบร้อยรวมทั้งการจราจรด้วย
ซึ่งพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฝากเตือนทั้งฝ่ายที่จัดกิจกรรมและผู้ที่เข้าร่วมเนี่ยให้อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายนะคะ